ไม่กล้าใจร้อนกับใครเลยกลัวจะมีเรื่องนะ
ค่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ารถคันที่เขาจะมามีเรื่องกับเรา

แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จะให้คุณผู้ชมดูค่ะ
เขาขับมาปาดเก่งแล้วพยายามจะเบรก

คนขับรถเก่งคันนี้บอกจะเอาอะไรกันนักหนาเนี่ย

โอ้โหนี่คือเบรกกะให้ชนท้าย
แล้วก็ชนจริงมือถือนี่ร่วงเลยนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเลนขวาแล้วก็เบรกอะค่ะ

ก่อนจะขึ้นด่านนะปาเจโร่คันนี้ก็มาขับบังไว้
โอ้พอคันเก๋งจะไปขึ้นอีกเลนหนึ่ง

ปาเจโลก็ขับมาปาดบังไว้อีก

กระทั่งผ่านด่านเก็บเงินมาได้แล้วขึ้นทางด่วน

นี่คือเส้นวงแหวนบางนาบางปะอินเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

ขับรถแบบปาดหน้าแบบนี้ยังจะกล้าถ่ายคลิปอีกเหรอ

บอกว่าคนสมัยนี้น่ากลัวใจร้อน
สุดท้ายก็ตามมาเบรกตัดหน้าแล้วก็ชนจน

คือพอหลังจากชนแล้วเนี่ยนะเจ้าของคลิปที่เขาถ่ายคลิปนี้เขารอนะ
แต่ฝ่ายปาเจโร่เนี่ยแทนที่จะลงมาคุยก็ไม่ลงมา

แต่ก็ไม่กล้าเดินไปหาปาเจโร่นะเพราะว่ากลัว
สักพักหนึ่งเท่านั้นแหละปาเจโร่ขับรถไปเลยค่ะ
ทีนี้ทางฝั่งรถเก๋งก็เลยแจ้งประกัน
แล้วก็ติดต่อรถเพราะว่าเขาขับต่อไปไม่ได้

รถเขาเสียหายตัวเขาเองเนี่ยก็เจ็บหน้าอก
ได้รับบาดเจ็บส่วนแฟนเนี่ยก็แขนขานี่เลือดออกเลยนะคะ
ทีนี้ก็เลยต้องไปแจ้งความที่ทางสถานีสนประเวทนะคะ
โดยเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็บอกว่าเจอคู่กรณีที่โรงพักแล้วนะ

แล้วจะเอาผิดให้ถึงที่สุดเพราะมีการชนท้ายซ้ำ
คือเจ้าคู่กรณีก็บอกว่าอ้าวลูกผมก็เจ็บ
ลูกผมอยู่ในรถตกอกตกใจเนี่ยคุณรับผิดชอบผมยังไง

ตำรวจก็ให้ทั้งสองฝ่ายเลยไปตรวจร่างกาย
ตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปในเรื่องนี้

แล้วก็คนที่โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าตอนไปเจอที่โรงพักนะ
โอ้โหผู้ชายคนนี้ไม่กลัวตำรวจเลย

แล้วก็พูดอีกอย่างบอกว่าถ้ามีปืนนะยิงให้ตายไปแล้ว
พูดต่อหน้าตำรวจจนกระทั่งตำรวจต้องมาคอยห้ามไว้นะครับ
ค่อยนะใจเย็นกันนะครับ